พี่อยู่ใต้ดินมานานมากแล้ว

พี่ชายมาเข้าฝันน้องสาว
เพราะว่าพี่ชายตายไปเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้ว
แล้วสมัยนั้นน่ะญาติยังไม่มีตังค์จะทำพิธี

มันผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้วยังไม่ได้ทำพิธี
นี่ดูค่ะ ที่เขามาทุบกันนี่เป็นสุสานคริสต์นะคะ ทุบเลยเหรอ

เพราะใช้คำว่าร่างไม่ได้แล้วไงยี่สิบหกปีอะ

สมาคมสยามรวมใจปู่อินมาขุดหลุมศพเลย
นำร่างของนายนพดลหนายเทศ
เสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบหก ปีที่แล้วค่ะ
ก็ต้องเอากระดูกขึ้นมาจากสุสานคริสต์
คุยกับน้องสาวน้องสาวคือนางดอกไม้
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฝัน

ว่าให้ไปเอาร่างขึ้นมาหน่อยอยู่มานานมากและหายใจไม่ออก

ซึ่งตอนนั้นญาติพี่น้องยังไม่พร้อมที่จะจัดพิธี

เหมือนกับเอาศพมาขอฝากไว้ที่สุสาน
แล้วสุสานนี้รับศพรายญาติหรือว่าคนที่ยังไม่มีเงินที่จะทำศพให้เอามาฝังไว้ได้
ทีนี้ศพของนายนพดลฝังไว้นานมากแล้วจะสามสิบปีแล้วดังนั้น กระดูกมันก็ไปตามกาลเวลา
ขุดกันอยู่นานนะคิดดูสิพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมขุดไปอะในหลุมเนี่ย ลึกระดับอกนะ ลึกมาก
ถึงจะเจอพวกเศษผ้าเจอเศษกระดูกเพราะอะไรคือตอนที่ฝังเอาผ้ายางรองไว้
กระดูกก็เลยไม่ได้แบบย่อยสลายไปกับดินหมดนะคะ ซึ่งกู้ภัยก็เอากระดูกไปประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดถ้ำเขาแดง ครับ
ที่ร่อนพิบูลตามความประสงค์ของญาติอันนี้ตอนที่เอาขึ้นมานะคะ เห็นไหมฝันตั้งแต่ศุกร์ที่นู่น อืม